ดูอีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยทางกรมเจ้าท่าและกรมโยธาธิการและผังเมืองได้มีการสร้างผนังกั้นน้ำ
สำหรับแม่น้ำป่าศักดิ์เพื่อเป็นการป้องกันน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่ประสบปัญหาก็คือตำบลทุ่งช้าง สามไถ ตำบลพระนอน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าระดับน้ำแม่น้ำป่าศักดิ์เพิ่มสูงขึ้น
ติดตามการรายงานจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณสรอัตรวิรังสีอรุณ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดมาจากตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ำวันนี้ผมสดจากวัดศรีจำปาตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ให้แล้วเสร็จทันเวลาครับ โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างผนังกั้นน้ำริมแม่น้ำป่าศักดิ์บริเวณตำบลท่า
ขออภัยครับตำบลทุ่งช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นำรถแคคโฮลเข้ามาปรับพื้นที่เพื่อเร่งก่อสร้างผนังกั้นน้ำให้แล้วเสร็จ
จากขณะนี้นะครับมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จนเกือบเต็มตลิ่งเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
เป็นพื้นที่ลาบรุ่มต่ำและบางจุดต่ำกว่าตลิ่งนะครับ
โดยที่ผ่านมากรมเจ้าท่าและกรมโยธาธิการและผังเมือง
ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เขื่อนพระรามหกในพื้นที่อำเภอท่าเรือ
มาจนถึงพื้นที่อำเภอนครหลวงและจะดำเนินการก่อสร้างไปจนถึงจุดบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตตัวเมือง
ขณะที่ความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำป่าศักเอ่อท่วมตลิ่งนะครับ
ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอรัญยิก
ซึ่งดูแลสามพื้นที่นะครับได้แก่ตำบลท่าช้างตำบลพระนอน
และตำบลสามไทยก็ระบุนะครับว่าขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพล
เครื่องจักรและแผนการอพยพไว้เรียบร้อยแล้วโดยมีการจัดเตรียมเรือ
กระสอบทรายไว้บริการกับประชาชน นอกจากนี้ยังได้ประกาศเตือนให้ประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์น้ำ
หากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์และเขื่อนพระรามหกมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น โดยมั่นใจว่าสถานการณ์น้ำในครั้งนี้นะครับ
หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการน้ำได้อย่างเป็นระบบครับ เจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตร
ถ้าเจ็ดร้อยก็คงผมว่าไม่เกิน เมตรห้าสิบ
จาก จากแต่ละแม่น้ำที่ปล่อยมาเลยนะไม่เกินเมตรห้าสิบ
อันนี้ทางจังหวัดได้รายงานมาให้ท้องถิ่นได้รับทราบ
สำหรับสถานการณ์น้ำรุ่มแม่น้ำป่าศักดิ์ณขณะนี้
ยังคงมีน้ำเหนือจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เริ่มทยอยไหลลงเขื่อนป่าศักดิจุลสิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
จนมีระดับน้ำกักเก็บในตัวเขื่อนถึงร้อยละแปดสิบเอ็ดของความจุอ่าง
จึงได้มีการระบายน้ำเพิ่มเป็น สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาทเมตรต่อวินาที
หรือวันละสี่สิบล้านลูกบาทเมตรซึ่งหากไม่ระบาย
ซึ่งขออภัยครับซึ่งหากไม่ระบายเพิ่มจากยี่สิบล้านลูกบาทเมตร
จะทำให้เขื่อนป่าศักดิชุลสิตมีปริมาณน้ำเต็มอ่าง
วันที่แปดตุลาคมซึ่งจะไม่สามารถรองรับน้ำที่จะไหลมาในตัวเข้าตัวเขื่อนได้นะครับ
โดยเมื่อน้ำจำนวนนี้ไหลไปรวมกับปริมาณน้ำที่ไหลมาจากคลองชัยนาทป่าสักที่ผันมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
จะสามารถบริหารจัดการน้ำให้ไหลผ่านเขื่อนพระรามหกได้ในอัตราไม่เกินหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
โดยจะไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำอย่างอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวงครับ สำหรับในช่วงเดือนกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็จะมีการกักเก็บน้ำไว้ในตัวเขื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งคาดว่าประมาณสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ
ปริมาณน้ำก็จะเต็มเขื่อนเพื่อมีน้ำไว้ใช้ในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้
และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
สรอาจรวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวีรายงานจากตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวงพระนครศรีอยุธยาครับ